กรณีที่เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญนะครับ
เกิดขึ้นที่เขาชีจันทร์ที่จังหวัดชนบุรี
เพราะว่ามีเหตุว่าผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่ง

ผู้ชายผู้หญิงคู่นี้เป็นแฟนกัน

คดีนี้ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนในเรื่องของความสัมพันธ์

ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตายผู้ชาย

และความสัมพันธ์ของคนที่มาก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครนะครับ
แล้ววันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยฮะ
หมายจับไล่ล่าอ้วนภูเก็ต
บงการฆ่าสองศพดับสยองลานจอดรถเขาชีจันทร์
รวบสายันรับตีสนิทแอบชี้เป้า

เพราะว่าเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าทางคดี
ที่ค่อนข้างจะทำให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะครับ
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

เมื่อวานนี้เดินทางไปติดตามความคืบหน้า
จากคดียิงคู่รักก็คือนายอนันตชัยจริตรำ
แล้วก็นางสาวปวีนานาเมืองรักเสียชีวิต

อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
เมื่อวานนี้ได้ไปประชุมกัน
ที่กองปราบก็มีการประชุมร่วมกับทางด้านของ

พลตำรวจโทจิติรอดบางยาง
แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะครับ
พลตำรวจตรีนัญชชาติสุพมงคล
แล้วก็มีการแถลงข่าวคดีนี้ที่สพนาจอมเทียนนะครับ
คือเมื่อวานเดินทางไปยังพื้นที่เลยนะที่ชมบุรี

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ

สามารถออกหมายจับได้แล้วสามคน
หนึ่งในนั้นมีนายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
เจ้าของกิจการสถานบันเทิงในจังหวัดภูเก็ต
ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับผู้ตายที่เป็นผู้หญิง
ซึ่งผู้ตายที่เป็นผู้หญิงเคยเป็นลูกน้องเก่าที่เสียอ้วนมาชอบพอ
ตำรวจก็เลยมุ่งปมเหตุไปในทางชู้สาวนะครับ
ส่วนเรื่องที่เสียอ้วนเคยจะไปขอฝ่ายหญิง
คือสู่ขอฝ่ายหญิง ทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติยังไม่ยืนยัน
แล้วก็ไม่ระบุรายละเอียดมากไปกว่านี้
ต้องขอเวลาในการสอบสวนก่อนนะครับ
เพราะเชื่อว่ามีคนร้ายมากกว่านี้
และสิ่งที่สำคัญก็ต้องสอบสวนเชื่อมความสัมพันธ์
ทั้งระหว่างผู้ตายกับผู้ตายเอง
และเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเสียอ้วนกับผู้ตายที่เป็นผู้หญิง
คือนางสาวปวีนาเนี่ยนะครับฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจ สอบสวนกลางนะฮะ หกนัด

ลูกสาวในประเด็นไหนครับ กับผู้ผู้ผู้
ผู้ตายนี่เคยรู้จักคบพอกับ นาย นายอ้วนนะครับ
หรือนาย นายปัญญานะครับว่า
เคยรู้จักคุ้นเคยกันมาก่อนนะครับ
ทางนายปัญญาก็ให้การสนับสนุน
ในส่วนของพฤติการของผู้ต้องหารายนี้ค่ะ เห็นว่ามีการทำทีไปตีสนิทกับเพื่อนของผู้ตาย เพื่อที่จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มโดยไม่ต้องถูกสงสัยข้อมูลตรงนี้จริงไหมคะ ก็เป็น เป็นเทคนิคของ
แต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเราจะมีการตรวจสอบ ว่าญาติบอกว่าคือน้องถูกกระทำมาตลอด ต้องตรวจหมด ครับต้องตรวจตรวจฮะคือเป็นเป็นเรื่องของพนักงาน

ขออนุมัติศาลจังหวัดพัทยาออกหมายจับผู้ต้องหาสามคน
ก็คือ หนึ่ง นายปัญญายิ่งดังหรือว่าฉายาเสี่ยอ้วนภูเก็ตอายุ สามสิบเก้า ปี ค่ะ
นายจีรศักดิ์อุไนบันอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นลูกสมุนของเสียอ้วน
แล้วก็สามนายสายันศรีศุกร์อายุสี่สิบสามปี
นายสายันนี่โอ้โหน่าสนใจนะในคดีนี้นะฮะ
เพราะว่านายสายันคือเป็นคนที่เหมือนกับเสียอ้วน
เขาจ้างข่าวก่อนหน้านี้ออกมาว่าจ้าง สองหมื่น บาท
ให้ทำทีไปจีบเพื่อนของในกลุ่มผู้ตาย
หลังจากนั้นเป็นคนที่คอยบอกพี่กัดส่งโลเคชั่น
ว่าผู้ตายและเพื่อนเดินทางไปที่ไหน
แล้วก็เลยทำให้มือปืนไปสังหารถูกนะคะ
ก็คือในขณะเกิดเหตุเนี่ย

มีการเช่ารถไปเที่ยวด้วยกันที่พัทยาใช่ไหมที่ชนบุรีนี้
ก็จะมีนางสาวปวีนาซึ่งเป็นผู้ตาย
นายอนันตชัยซึ่งเป็นผู้ตายไปด้วยกันสองคนแล้วนะ
และยังมีเพื่อนอีกสองคนที่ไปด้วยกันคือไปเป็นกลุ่มเนี่ย
ก็คือนายวราเทพมาสูงเนิน
แล้วก็อีกคนนึงก็คือนายสายันศรีศุกร์

ซึ่งนายสายันศรีศุกร์นี่แหละครับ
ตำรวจคาดว่าเสียอ้วนเป็นคนจ้าง
ให้มาตีสนิทกับนายวราเทพ
เพราะนายสายันมีนิสัยเป็นผู้หญิง
และเข้ามาตีสนิทเป็นแฟนกับนายวราเทพ
และนายวราเทพก็เป็นเพื่อนกับนายอนันตชัยและนางสาวปวีนาผู้ตาย

นางสาวปวีนาและนายอนันตชัยก็เลยชวนกันมาเที่ยว

นายวราเทพก็ต้องชวนนายสายันที่มีนิสัยเป็นผู้หญิงมาด้วย
โดยที่อาจจะไม่มีใครรู้ว่านายสายันถูกเสียอ้วนจ้างมา
ให้เป็นคนชี้เป้าว่าตอนนี้กรุ๊ปท่องเที่ยว

และนายสายันก็เป็นคนชี้เป้าว่าตอนที่ไปท่องเที่ยวที่เขาชีจันทร์
อยู่ตรงนี้ก็ชี้เป้าให้มือปืน
มายิงนางสาวปวีนาและก็นายอนันตชัยนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นสามผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้ว
ขณะที่นายสายันศรีศุกร์คนชี้เป้า
ถูกควบคุมตัวไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ส่วนอีกสองคนอยู่ระหว่างการหลบหนี
รองพบตรบอกว่าตอนนี้นะฮะก็ต้อง ให้เจ้าหน้าที่
ไปพิสูจน์ไปสืบสวนสอบสวน

แล้วก็มั่นใจว่าพยานหลักฐานที่มีจะสามารถเอาผิดเสียอ้วนได้นะครับ
เพราะเรายังต้องตามจับผู้ต้องหาไม่ใช่ว่ามีแค่สองคนนะครับ
เดี๋ยวต้องขยายผลอีกว่าเขามากับใครบ้าง ก็คงคิดว่าเขาคงไม่ได้มาแค่สองคนหรอกนะครับเขาคงจะมีทีมงาน
ที่ลงมาจากภูเก็ตอาจจะขับรถมานะเพราะเขาใช้รถหลบหนีคิดว่าน่าจะเป็น
ของเขาเองไม่น่าจะเป็นรถเช่ารถอะไรหรอกเพราะเขามากันหลายคนครับแต่
คนก็ทำหน้าที่แต่ละที่คน ได้รับคำสั่งให้ทำจากเสี่ยอ้วนว่าคนไหนทำหน้าที่อะไร คือตอนนี้เราออกหมายจับไปสามคน แต่คิดว่ายังมีอีกนะครับรอเรารวบรวมพยานหลักฐาน เงินเงินไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ เงินไม่ได้ช่วยให้คนทำผิดกลายเป็นคนไม่ผิดได้นะครับ นะครับ
โดยตำรวจออกหมายจับแล้วก็แจ้งข้อหาคือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมือง
หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของรายละเอียดว่าใครเป็นคนยิง
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่ายังไม่ชัดเจนนะครับเรื่องของคนยิง
และพฤติการก่อเหตุก็ยังไม่เปิดเผยมากนัก
เพราะคาดว่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่านี้
ตอนนี้ตำรวจได้นำตัวนายสายันมาสอบสวนเพิ่มเติม
แต่ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์
ก่อนที่วันนี้เองเวลาสิบนาฬิกานะครับตำรวจภูทรนาจอมเทียน
จะนำตัวนายสายันไปชี้จุดเกิดเหตุ
ที่คอยรายงานเสียอ้วนตั้งแต่ที่พักไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวต่าง
แล้วก็มาจนถึงจุดสุดท้ายที่ผู้เสียชีวิตถูกยิงทั้งสองคนนะครับ
อกจากนี้ผู้สิทธิ์ข่าวได้สอบถามจากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของ

มีผู้ชายคนหนึ่งเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับแต่ว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
โดยระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากทั้งสองคนเนี่ย
ไปกราบพระเสร็จแล้วแล้วก็เดินกลับมาที่รถ
ตอนเกิดเหตุผู้หญิงที่เสียชีวิตอยู่นอกรถ
ส่วนผู้ชายนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับแล้ว
ผู้หญิงถูกยิงก่อนสี่นัดแล้วผู้ชายก็ถูกยิงตามสามนัดนะครับ
คนเล่าให้ฟังนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เขาเองก็วิ่งไปช่วยปั๊มหัวใจ
เพราะตอนแรกทั้งสองยังไม่เสียชีวิตทันที
แต่ไม่เห็นว่าคนร้ายนั้นเป็นใครนะครับ
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยอีกสองคน
ซึ่งผู้เห็นเหตุการณ์คงหมายถึงนายวราเทพกับนายสายันเนี่ย
เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นเห็นว่าไม่ได้อยู่ด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีเพื่อนมาด้วยนะครับ
แล้วก็คนที่เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า

ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อุกชะกันหรือว่าเหตุการณ์ยิงกัน
จนเสียชีวิตที่นี่มาก่อนเลยนะครับ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจากกรณีนี้
ตอนนี้หมายจับสามแล้วก็จับกลุ่มตัวได้หนึ่ง

ในนั้นก็คือเสียอ้วนนั่นเองนะคะ

เสียอ้วนเขามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะคะ
และเสียอ้วนเป็นใครนะฮะ
โดยเสียอ้วนหรือว่านายปัญญายิ่งดัง
ก็เรียกเสียอ้วนบางลาบ้างก็เรียกเสียอ้วนภูเก็ต
ตอนนี้มีข้อมูลว่าหลบหนีเข้าไปในพื้นที่
อำเภอกบินบุรีที่จังหวัดปราจีนบุรี
ก็คาดว่าเตรียมจะหลบหนีออกนอกประเทศ
ไปยังทางฝั่งเขมรผ่านทางเส้นทางธรรมชาติ
ซึ่งจะใช้เส้นทางผ่านทางจังหวัดสะแก้วหรือว่าสุรินทร์
พูดถึงสุรินเนี่ยเป็นจังหวัดบ้านเกิดของเสียอ้วนนะคะ
และตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางต่างเพื่อที่จะสกัดจับ
ทีนี้จากข้อมูลที่ได้มาจากญาติของเสียอ้วน
ก็ยืนยันว่าตอนนี้เสียอ้วนยังคงหลบหนีอยู่ในประเทศ
ยังไม่ได้หนีออกไปนอกประเทศตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วก็มีรายงานจากตำรวจชุดติดตามจับเสียอ้วนด้วยค่ะ
บอกว่ามีคำสั่งให้ชุดติดตามต้องใช้ความระมัดระวังนะ
เพราะว่าเสียอ้วนก่อนหน้านี้เขาเคยมีประวัติ
เรื่องของการยิงคนตายมาแล้วคือเสียอ้วนเป็นคนชอบปืนนะคะคุณผู้ชมครับ
มีคดีนี้แต่ว่าตอนนั้นคดีอายการสั่งไม่ฟ้อง
เพราะว่าเสียอ้วนอ้างว่าผู้ตายจะมาชิงทรัพย์

ดังนั้นก็คิดว่าเสียอ้วนคงพกปืนเอาไว้ตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งทางด้านตำรวจชุดติดตามเนี่ยนะคะก็ได้รับคำสั่งมาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าพบตัวเสียอ้วนแล้วก็มีการขัดขืนการจับกลุ่ม
สามารถใช้วิธีการตอบโต้อย่างเด็ดขาดได้ทันที
ซึ่งคำสั่งลักษณะนี้ในวงการตำรวจเขาก็จะรู้ดีเลย
มันเป็นคำสั่งให้จับตายถ้าเกิดว่ามีการขัดขืนการจับกลุ่มนะคะ
ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยค่ะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
กำลังคุยแชทกับเพื่อนคนนึงค่ะ
แล้วโพสต์เนี่ยรูปนี้เลยรูปพาสปอร์ตหรือว่าหนังสือเดินทาง
คือแปลว่าจะเดินทางไปออสเตรเลียหรือยังไง
แล้วก็อีกข้อความที่เป็นนัยยะว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงตามล่าจุด
ติดตามตอนต่อไปพร้อมออกนอกประเทศ
แล้วก็เป็นตัวเลข๕๕

ใช่ แล้วก็บอกว่าถึงไหนถึงกันกับโลกใบนี้
อันนี้เป็นข้อมูลที่ทางเพจเขาก็มีการนำออกมา
เหมือนกับมาแชร์แหละว่าเขาคุยกับเพื่อน
คือวางแผนไว้แล้วเตรียมที่จะหลบหนีนะคะ
ตำรวจก็ต้องสืบสวนต่อในเรื่องนี้ว่าจะหลบหนีจริงหรือเปล่า
แต่ว่าหลายคนถามว่าเสียอ้วนเป็นใคร
คุณจากเด็กนวดในห้องน้ำกลายเป็นผู้มีอิทธิพลในภูเก็ต

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเสียอ้วนเดิมเป็นคนสุรินทร์
แล้วก็ไปรับจ้างทำงานกลางคืนอยู่ในพัทยา
ตอนนั้นก็มีการย้ายไปเป็นเด็กนวดในห้องน้ำในสถานบันเทิงที่ป่าตองภูเก็ต
รายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
แล้วเสียอ้วนเนี่ยเขาเป็นคนประหยัดเก็บหอมรอมริบจนเขามีเงินก้อนหนึ่ง
แล้วก็ไปประมูลรับนวดแขกนักเที่ยวตามสถานบันเทิงในป่าตอง
ตรงนี้แหละก็เริ่มมีลูกน้องมากขึ้น
พอได้เงินมาปั๊บเนี่ยเขาก็ไปซื้อพวกตึก
ซื้ออาคารพาณิชย์ต่างในพื้นที่ป่าตอง
อันนี้ซื้ออาคารพาณิชย์เพื่อเกรงกำไรนะ
พอขายได้เงินมาปั๊บเนี่ยเขาก็มีฐานะร่ำรวย
ก็เปลี่ยนจากคนประมูลนวดในห้องน้ำเนี่ย
ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของสถานบันเทิงในซอยตันที่ตำบลป่าตองนั่นเอง
และหลังจากนั้นก็ทำธุรกิจบาเบีย
แล้วก็มีสถานบันเทิงอีกหลายอย่างอีกหลายแห่ง
แล้วก็บอกว่าเสียอ้วนเป็นคนที่อาพับรัก
หากรักผู้หญิงสักคนก็จะทุ่มเทเงินทองให้หมด

แต่มักจะถูกผู้หญิงนั้นปฏิเสธ
และเสียอ้วนเป็นคนเสพติดความรุนแรง
มักจะทำร้ายแฟนสาวอย่างต่อเนื่อง
จนทำให้ผู้หญิงทุกคนทนไม่ไหวก็เลยตีตัวออกห่าง

จากอาพับรักนอกจากเสพติดความรุนแรงแล้ว

ก็เลยเป็นที่มาว่าเสียอ้วนน่าจะมีปืนพกไว้หลายกระบอกนะฮะ

คุณผู้ชมครับทีนี้เรื่องของความสัมพันธ์
ระหว่างผู้ตายทั้งสองคนเอง
มีการเปิดเผยออกมาจากญาติของผู้ตายนะ
ว่าจริงแล้วสองคนไม่ได้เป็นคู่รักกัน
เพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าเป็นคู่รัก
จริงทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มีศักดิ์เป็นญาติกันด้วยนะ
ใช่ฮะแล้วเขามีคำเปิดเผยออกมาจากญาติของผู้ตายฝ่ายชายเอง
บอกว่าผู้ตายฝ่ายชายมีนิสัยเป็นผู้หญิง
คุณผู้ชมฮะครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองนะครับ
ก็อยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจหลังจากการจากไปของคนในครอบครัว
นำศพของนางสาวปวีนาหรือว่าปลาย
แล้วก็นายอนันตชัยหรือว่าฟอส
ที่ถูกมือปืนยิงอย่างโหดเยี่ยมที่เขาชีจันทร์
กลับมาที่บ้านเกิดคือจังหวัดกราศิลป์นะครับ
โดยได้มีการตั้งศพสวดพระอภิษฐรรมแยกกัน
โดยศพของนางสาวปวีนาตั้งอยู่ที่หมู่ที่๑

ส่วนศพของนายอนันตชัยนะครับตั้งอยู่ที่บ้านหมู่ที่สิบสอง
และช่วงเช้าชาวบ้านก็พากันมาทำบุญบำเพ็ญกุศล
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าศพของนายอนันตชัยหรือว่าฟอส
จะชาปนกิจในวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม
ส่วนของปลายหรือว่านางสาวปวีนาเนี่ยนะคะ
ชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ สอง สิงหาคมนะคะ
แม่ของปลายคุณแม่ชื่อวันเพ็ญนาเมืองรัก
ซึ่งคุณแม่มีการเปิดเผยออกมา

เป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
ปลายเรียนที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี

เพราะต้องการหาเงินมาช่วยเหลือครอบครัว
ด้วยการไปทำงานตามสถานบันเทิง

เพราะพี่สาวที่รู้จักกันในหมู่บ้านชักชวน
ที่ผ่านมาน้องปลายส่งเงินกลับบ้าน
เดือนละถึง สองถึงสามหมื่น บาทนะครับ
น้องปลายเคยพูดถึงเสียอ้วนให้แม่ฟังด้วย
บอกว่ามีเสียอ้วนมาติดพันธุ์
และอยากได้น้องปลายเป็นเมีย

ถ้าอยากได้เป็นเมียจริงต้องมาสู่ขอ
ต้องมาขอแต่งงานกับน้องปลาย

เพราะว่าเสียอ้วนเป็นคนที่อารมณ์รุนแรง
และมีอิทธิพลในจังหวัดภูเก็ต
คุณแม่ของปลายยังเล่าให้ฟังต่ออีกนะครับว่า

ปลายได้โทรศัพท์มาเล่าให้แม่ฟังตลอด
ทุกครั้งที่เสียอ้วนเห็นเธอไปอยู่กับกลุ่มเพื่อน
คือมักจะหึงหวงแม้ว่าจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนก็ตามนะครับ
คุณคือเคยเข้าไปฉุดกระชาก
ปลายออกมาเข้าไปบีบคอทำร้ายร่างกายน้อง
เวลาที่น้องเขาอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนผู้ชายด้วย
คือปลายบอกว่าหึงหวงไม่มีเหตุผลนะฮะ
และกระทั่งปลายปีหกสิบน้องปลายกับฟอส

แต่เสียอ้วนก็ยังออกตามหา
พอช่วงต้นปีหกหนึ่งน้องปลายอยากจะซื้อรถ
พอเสียอ้วนรู้เรื่องน้องปลายอยากได้รถ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะโอนเงินให้ซื้อรถหนึ่งล้านบาท

และภายหลังพบว่ามีเงินเข้ามาในบัญชีของน้องปลาย๑ล้านบาท
ซึ่งเสียอ้วนโทรมาบอกว่าให้พ่อกับแม่นำไปซื้อรถ
แต่ตัวแม่ของน้องปลายยืนยันออกมาแบบนี้ว่า
ไม่เคยคิดจะไปปอกลอกเสียอ้วนแต่อย่างใดนะครับ
ใช่แล้วก็บอกว่ายังไงน้องปายก็ไม่ชอบเสียอ้วนแน่
เพราะว่าเป็นผู้มีอิทธิพลมีลูกน้องเยอะแล้วก็ชอบทำร้ายร่างกายด้วย
แล้วก็พยายามตีตัวออกห่างมาเสมอนะครับ
ทีนี้ฟังเสียงของคุณแม่ของปลายหรือว่านางสาวปวีนาผู้เสียชีวิต

เขาโทรมาหาอยู่อ้วนโทรมาอยู่บอกแม่แม่อย่าโกหก

ผมถามแม่จริงนะฟอร์สกับฟอร์สกับปายเป็นแฟนกันไหม
แม่ก็ถามน้องแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนที่เพื่อนได้รักกันมาก
ครอบครัวเนี่ยกลัวเสียอ้วนไหม?

ถ้ากลัวอิทธิพลถ้ารุ่นอย่างนี้นะคะ

กลัวอย่างมากก็ว่าเขามีเงินมากกว่าเรา
เขาเคยบอกว่า เขาเคยโทรมาบอกว่า

ซื้อได้แม้กระทั่งตำรวจ อืม
เขาบอกว่าซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แม้กระทั่งแม้กระทั่งชีวิตคน

แม่ ผมฆ่าคนตายผมเสียสองล้านเองผมไม่ติดคุก
ผมเห็นน้องเอาลงเฟสจะตั้งใจทำงาน
ซื้อรถให้แม่สร้างบ้านให้แม่

หนู หนูไม่ต้องลำบาก หนูมาทำงานกับพี่ เดี๋ยวพี่ออกให้ แล้วก็เลยบอก ผมได้ว่า น้องจะโอนตังค์ให้แม่แม่สามแสนใช่ไหมน้องก็ว่าอย่างนั้นแหละ แม่
ผมจะโทรไปคุยกับน้อง เดี๋ยวผมจะโอนให้เอง
น้องก็ไม่คิดว่าเขาจะโอนมาเขาก็เลย เขาก็เลยโอนมาบอก
ก็มาเขาเสร็จถึงเวลาเขาโอนมาก็บอกแม่ผมโอนไปแล้วนะล้านหนึ่ง
หลังจากวางโทรศัพท์จากอ้วนก็เลยโทรหาน้องปาย
น้องปาย อ้วนโอนตังค์มาให้แม่ล้านหนึ่ง
เขาก็เลยบอกน้องปายก็เลยบอกว่า พี่วันบอกหนูว่าจะโอนตังไปให้แม่ล้านหนึ่ง
แต่หนูบอกว่าโอนไปแค่สามแสนพอไม่ไม่ไม่พี่จะโอนไปเป็นล้าน
พี่จะโอนล้านหนึ่งแต่หนูก็ไม่คิดว่าพี่เขาจะโอนให้แม่ล้านหนึ่งจริง
นี่แหละครับแม่ของน้องปลายบอกแบบนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเสียอ้วนเคยโทรมาขู่ว่าเป็นผู้มีอิทธิพลใช่ไหม
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยยิงคนตายก็ไม่เห็นจะติดคุกเลย

คุณแม่น้องปายบอกแบบนี้บอกว่าขอให้ตำรวจตามจับมาให้ได้
และให้เสียอ้วนชดใช้กรรม
หากเสียอ้วนฆ่าคนไม่ผิดกฎหมายฉันเนี่ยฉันเป็นแม่เนี่ย
ฉันเป็นแม่ของคนตายฉันก็อยากจะฆ่ามันให้ตายเหมือนกัน
คุณแม่พูดออกมาแบบนี้เลยนะฮะ
ไปดูครอบครัวของนายอนันตชัยหรือว่าฟอสกันบ้างนะครับ
ซึ่งที่บ้านก็ยังอยู่ในภาวะแห่งความเสียใจ
แล้วก็บอกว่าต้องการให้จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
โดยยืนยันว่าทั้งสองคนไม่ใช่คู่รักกันอย่างแน่นอน

บอกว่าปลายกับฟอสเนี่ยไม่ใช่คู่รักกันเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นญาติ
เพราะว่าพ่อของคุณแม่เนี่ยพ่อของคุณจอมศรีเนี่ยนะครับ
กับพ่อของน้องปลายเป็นพี่น้องกัน
ก็คือมีศักดิ์ว่าตาของฟอสเป็นพี่น้องกับพ่อของน้องปลาย
เออนะครับดังนั้นเขาทั้งคู่จึงเติบโตมาด้วยกัน

อีกทั้งฟอสเองลูกชายของฉันมีนิสัยเป็นผู้หญิง
และชอบแต่งหญิงไปรับจ้างรำหาเงินมาช่วยครอบครัวเป็นประจำ
ก่อนจะเกิดเรื่องร้ายสองวันยายของน้องฟอสฝันไม่ดี
เห็นว่าทั้งสองเดินมาแล้วก็มีเลือดท่วมตัว
ส่วนคุณแม่ของฟอสเองฝันว่ามีคนมาขอลูกชายไปอยู่ด้วย
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นกับทั้งสองคนนะครับ
ก็ที่คุณมาแล้วว่าที่สลองวันเกิด
ก็ได้กลับอีหลีวันที่สาม ไปไหว้พระกันก่อนไปทำบุญวันเกิดเขา
กลับแบบไม่มีชีวิตเนี่ย เชื่อ
เชื่อในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
เชื่อค่ะ เชื่อ
ขอให้จับคนร้าย แล้วก็ขอให้เขาได้รับกรรมตามที่เขาทำกับน้องด้วย
คุณผู้ชมคำชี้แจงจากทั้งสองครอบครัวนะฮะ
ปลายกับฟอสไม่ได้เป็นแฟนกัน

ฟอสยังมีนิสัยเป็นหญิงอีกนะครับ
คือสำหรับของประวัติของทั้งคู่เนี่ย
นางสาวปวีนานาเมืองรักหรือว่าปลายเนี่ยเพื่อน
เพื่อนที่เรียนด้วยกันมักจะเรียกว่าสปาย
ปายถือว่าเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดีนะครับ
แล้วก็เคยเข้าประกวดนางงามท่าคันโท

จากนั้นก็เดินสายไปประกวดตามเวทีต่าง
แต่เนื่องจากเป็นคนตัวเล็กจึงไม่ค่อยชนะการประกวด

ส่วนฟอสเนี่ยนะคะก็นายอนันตชัยจิตรจริตรำเนี่ยนะคะ
ก็เป็นเด็กที่โตขึ้นมานิสัยร่าเริงค่ะ
แต่อย่างที่บอกนะคะว่าฟอสมีลักษณะจิตใจเป็นผู้หญิง
แล้วก็ในหมู่บ้านเขาจะเรียกกันเลยแบบนี้
ว่าสาวฟอสสาวฟอสนะคะ

ส่วนศพของนายอนันตชัยหรือว่าฟอส
ส่วนศพของนางสาวปวีนาหรือว่าสปายนาเมืองรัก
ชาปนกิจในวันพรุ่งนี้สองสิงหาคม

พลตำรวจตรีมนตรีจรรพงศ์

ก็ได้มีการสั่งการให้ตำรวจจัดกำลังเข้าดูแลความปลอดภัย
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งสองรายด้วยนะครับ
เพราะตอนนี้สิ่งที่ตำรวจต้องทำงานกันอยู่นะครับ
ก็คือการตามจับกลุ่มตัวเสียอ้วนนะครับ
แล้วก็การจับกลุ่มตัวนายจีรศักดิ

แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นมือยิงด้วยหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ก็เลยต้องตามต่อรวมถึงเพื่อนอีกหนึ่งคน

ใช่ตามมาสอบข้อมูลว่ามีส่วนรู้เห็น

คือก็ต้องเรียกทุกฝ่ายนั่นแหละมาสอบข้อมูลทั้งหมด
อันนี้คุณผู้ชมเป็นประเด็นเรื่องใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแต่ว่า